ไปดูนี่หน้ากากกันโควิดสิบเก้า

ที่นี่เลยครับคุณผู้ชมครับที่จังหวัดนครพนม
ร้านป้ายโฆษณาชื่อดังในเขตเทศบาลเมืองนครพนมนะครับ

เจ้าของร้านเขาพาลูกน้องอีกกว่าสิบชีวิตมาร่วมมือกันประดิษฐ์
หน้ากากอนามัยเทรนด์ใหม่แบบใสๆเพราะว่าใสๆวัยรุ่นชอบ

แพทย์ก็ชอบพยาบาลพยาบาลก็ชอบ
บุคลากรทางการแพทย์ต้องการเลยล่ะครับ

ดูวิธี การทำ มันจะคล้ายหน้ากากหมวกกันน็อกอะ
ใช่แต่ข้างหน้ามันจะเหมือนกับเป็นหน้ากากใสป้องกันอะไร
ป้องกันฝุ่นละอองป้องกันสารคัดหลัง
ที่อาจจะออกมาจากคนไข้นี่แบบนี้เห็นไหม
คือป้องกันที่มันจะพุ่งเข้าใส่หน้าตาของเรา

อะไรคะใช้ร่วมกับหน้ากากอนามัยไง
ก็ใส่หน้ากากอนามัยปกติก่อนนะคะ
แล้วก็ใส่ตัวเฟสชิลเนี่ยครอบข้างนอกอีกทีหนึ่ง

นะฮะ หน้ากากป้องกันไวรัสอย่างนี้ หน้ากากใสๆ
เห็นแบบนี้ได้จะเรียกใสหรือยังไงก็ว่ากันไปนะครับ
ใครที่อยากจะช่วยเหลือนะ
ผมว่าไปร่วมอุดหนุนกันได้ก็คือ
ไปซื้อวัสดุอุปกรณ์ต่างมาร่วมสนับสนุนไง

ไปช่วยทางร้านทำหน้ากากก็ได้

เขาบอกว่ายังต้องการคนที่จะมาช่วยเหลืออยู่นะครับ

ลองโทรไปสอบถามดู ศูนย์ แปด หก สอง สอง ห้า สี่ หก ศูนย์ เจ็ด นะครับ